นะคะนักร้องแดนสตอสุดฮอตคู่นี้ค่ะ

ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ
หลังจากที่มีข่าวคราวกันไปนะคะ
น้องเจนนี่ลิลลี่ก็ประกาศยกเลิกงานสามวันนะคะ
โดยนับวันแรกก็คือวันที่ หก มีนาคมค่ะ
เนเงินก็คือแฟนหนุ่มนักมวยของเธอเนี่ย
ไปดูมวยที่สนามมวยลุมพินีในวันที่หกมีนาคม
ซึ่งก็เป็นวันเดียวกับที่พี่แมททิวเป็นพิธีกรนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ

คุณเจนนี่ลิลลี่ก็ยังมีการเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตตามปกติค่ะ
แต่น้องบอกในคอมเมนต์นะคะว่าเธอก็ระมัดระวังตัวเองตลอดเวลา

และที่ผ่านมาเธอและแฟนหนุ่มยังปกติไม่มีอาการเจ็บป่วยแต่อย่างใดค่ะ
แต่เพราะว่าไปเจอคนเยอะนะคะแฟนก็อดเป็นห่วงไม่ได้
ความคิดเห็นก็โอ้โหกลายเป็นดราม่าค่ะ
ที่สุดแล้วนะคะเพื่อเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ
จึงตัดสินใจประกาศกักตัวเองนั่นแหละค่ะ
ห้ามคนออกคนอยู่ในบ้านอย่างเดียวเลย

ครบกำหนดสิบสี่วันก็จะเดินทางไปตรวจคัดกรองเชื้อทันทีนั่นเองนะคะ
ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ในการรับผิดชอบตัวเองแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมด้วยค่ะ